ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดกระบี่บ้างนะคะมีเหตุสามีไม่พอใจภรรยา
ไม่พอใจเพราะอะไรภรรยาเอาแต่แชทเอาแต่เล่นมือถือ
ไม่พอใจนะคะปรากฏว่ามีปากเสียงกันแล้วถึงขั้นลงมือทำร้ายภรรยา
ปอดฉีกเลยนะคะแล้วหลังนำตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏว่า
กระบี่ค่ะ รับแจ้งจากโรงพยาบาลเกาะลันตาบอกว่ามีคนถูกทำร้ายร่างกายถึงขั้นบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่ห้องฉุกเฉินนะคะเดินทางเข้าไปตรวจสอบค่ะ
พบว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวจันทนีเคียนงามอายุยี่สิบหกปี
โอ้โหสภาพเนี่ยนะคะถูกทุบตีเข้าที่ใบหน้าจนบวมปูดแบบนี้
นี่คือถูกทุบตีนะตามตัวแขนขาก็มีรอยช้ำทั่วตัว
ส่วนจุดที่ทำให้ถึงแก่ความตายคือปอดทั้งสองข้างค่ะ
ถูกกระแทกจนฉีกขาดกระดูกซี่โครงหักไปสิบห้าซี่นะคะ
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครเลยค่ะนายธนวัฒน์ทองดีนอกอายุยี่สิบห้าปี
สามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะเป็นคนนำภรรยามาส่งโรงพยาบาล
ตัวเขากับภรรยาก็พักผ่อนกันอยู่ที่บ้านค่ะทีนี้เห็นภรรยาเล่นแต่โทรศัพท์มือถือ
แล้วก็แชทไปแชทมาก็ต่อว่า จนมีปากเสียงกัน
ทีนี้ด้วยอารมณ์โกรธนะคะคุมตัวเองไม่อยู่ปรีเข้าไปทำร้าย
ต่อยเตะถีบกระทืบไปที่ชายโครงหลายที
ภรรยาแน่นิ่งไปเขาก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ปรากฏว่าอาการบอบช้ำเนี่ยรุนแรงมากไม่สามารถยื้อชีวิตได้
เขาบอกเขาเสียใจไม่คิดเลยว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตค่ะก็เลยไปมอบตัวรับความผิด
เบื้องต้นจากการตรวจปัสสาวะพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายเนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยสารเสพติดนี่มันทำให้คนยับยั้งชั่งใจไม่ได้เลยนะคะ
เจ้าตัวรับว่าเสพประจำแต่ที่ก่อเหตุไม่ได้เกิดจากเสพยานะ
เขาปฏิเสธอย่างนั้น ในที่สุดก็ถูกแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยทรมานทารุณโหดร้ายเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ก่อนพาไปทำแผนชี้จุดเกิดเหตุภายในห้องนอนนะคะ
จากนั้นคุมตัวส่งฝากขังศาลจังหวัดกระบี่ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ